ท่านผู้ชมครับมาดูคดีสำคัญที่ต้องย้อนไปเมื่อปีห้าหกนะฮะถ้าท่านยังจำกันได้
ค่ำวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ วันนั้น เอ็กซ์ จักริดพนิษฐผาติกรรม นักกีฬายิงปืนทีมชาติไทย
ที่คว้าเหรียญรางวัลในรายการต่างให้ทีมชาติไทยมาเยอะแยะไปหมดเนี่ย ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิต
ใช่ค่ะ ขณะที่ขับรถหรูค่ะ พอเช่สีดำแล้วก็ไปที่รามคำแหง ร้อยหกใช่
คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์แบบประกบเลยนะคะแล้วก็ยิง
พอยิงเสร็จปุ๊บผ่านไปห้านาทีภรรยาของเอ็กซ์จักริดหมอนิ่มมาถึงที่เกิดเหตุ
แล้วก็พาส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเสียชีวิต
ก็พอหลังจากเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับแน่นอนว่าเป็นข่าวใหญ่ในบ้านเราในช่วงเวลานั้นนะครับ
ตำรวจก็ตามแกะรอยจนจับทีมสังหารได้ทั้งหมดรวมทั้งผู้จ้างวานด้วย
แล้วก็มีการพาดพิงมาถึงผู้จัดหาผู้จัดหามือปืนเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นการพาดพิงไปถึงแม่ของภรรยาของเอ็กซ์จักริดนะครับ
ซึ่งที่สุดแล้วทั้งแม่แล้วก็ภรรยาของเอ็กซ์จักริดก็ตกเป็นผู้ต้องหาทั้งสองคน
ใช่ค่ะคือตอนแรกที่เป็นคดีเนี่ยตำรวจเขาตั้งประเด็นไว้หลายอย่างนะคะ
เรื่องของพระเครื่องเพราะว่าเอ็กจักริตเขามีพระเครื่องเยอะ
แล้วก็ปล่อยเช่าให้กับคนมีสีอะไรแบบนี้

เรื่องของความขัดแย้งในแวดวงกีฬายิงปืน หรือเรื่องของยาเสพติด

เรื่องของความขัดแย้งในครอบครัวสุดท้ายเนี่ยตรวจสอบไปตรวจสอบมาก่อนเกิดเหตุไม่เท่าไหร่
มีปัญหาในครอบครัวทะเลาะกับภรรยาทะเลาะกับหมอนิ่มถึงขั้นทำร้ายร่างกายกัน
ตอนนั้นคุณปวีนาหงษกุลต้องมาเป็นกาวใจให้

คือเอ็กซ์จักริตเนี่ยตอนที่เสียชีวิตวัยสี่สิบปี
แต่ต้องยอมรับว่านอกจากฝีไม้ลายมือเรื่องกีฬายิงปืนแล้วเนี่ย
เขาก็เป็นแบดบอยคนหนึ่งในวงการกีฬา
ใช่ค่ะก็เป็นเหมือนนักกีฬาหน้าตาดีอะค่ะ
รูปหล่อแต่ก็ค่อนข้างจะมีปัญหากับโค้ชกับอะไรพวกนี้

คือพอเขาเสียชีวิตไปคนก็เสียดายเยอะนะฮะ
ผู้ต้องหาคนสำคัญก็เนี่ยฮะผู้หญิงคนนี้ที่ถือรูปอยู่นะครับ
ก็คือภรรยาของเอ็กซ์จักริดนะครับหมอนิ่ม

นิ่มไปมอบตัวเนี่ยแต่ปรากฏว่าแม่ของหมอนิ่มไปด้วย

แล้วแม่ของมนิ่มสารภาพว่าตัวเองเป็นคนจ้างวาน
นี่แหละเป็นคนจ้างลูกไม่เกี่ยวเลย
แต่คำพิพากษาสารชั้นต้นเนี่ยแม่หมอนิ่ม

โทษอะไรหมอนิ่มถูกถึงขั้นประหารชีวิต
คดีนี้เนี่ยมีจำเลยห้าคนนะคะ

คือหมอนิ่มภรรยาของคุณเอ็กจักริตนะคะ

แม่ของหมอนิ่มนะคะมีทนายอีทนะคะ

แล้วก็มีคนขี่มอเตอร์ไซค์ให้กับมือปืน
สารชั้นต้นกับสารอุทธรพิพากษาเหมือนกันสามคน
ก็คือทนายอีทคนนี้ประหารชีวิตทั้งสารชั้นต้นทั้งสารอุทธรณ์ในวันนี้
ส่วนมือปืนกับคนขี่มอเตอร์ไซค์ให้มือปืนสองคนนี้
สารชั้นต้นกับสารอุทธรณ์วันนี้ก็พิพากษาเหมือนเดิม

แต่หมอนิ่มกับแม่หมอนิ่มเนี่ยกลับกันเลยคุณภาคภูมิสารชั้นต้นกับสารอุทธรณ์คือกลับกัน
เดี๋ยวเราจะไล่เรียงให้แต่ความจริงคดีนี้เนี่ย
มันเริ่มต้นจากผู้ต้องหาคนสำคัญคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงชื่อว่าเจ๊แหม่ม
เขาซัดทอดหมดเลยเจ๊แหม่มเนี่ยคือคนที่บอกว่า
แม่หมอนิ่มเนี่ยแหละมาบอกเขาเป็นคนแรกเลยว่ามีปัญหากับลูกเขย
เขยใช้ความรุนแรงอย่างนู้นอย่างนี้
เอ็กซ์จักริดกับหมอนิ่มนี่มีลูกกันสองคนนะฮะ ค่ะ
แล้วกำลังตั้งท้องลูกคนที่สามแม่หมอนิ่มบอกว่าเนี่ยทำร้ายถึงขั้น

แหม่มเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็ให้ข้อมูลหมดนะครับ
ทนายอีทเนี่ยคือคนจ้างวานทอดที่สองนะ
รับเงินไปล้านสองงวดแรกหกแสนขอเพิ่มอีกหกแสน
ที่สุดแล้วเจ๊แหม่มถูกกันตัวเป็นพยาน

เดี๋ยวมาดูคำพิพากษาของศาลในวันนี้ก่อนนะครับ

ที่ศาลจังหวัดมีนบุรีนัดฟังคำพิพากษาสารอุทธรณ์
ในคดีจ้างวานฆ่าเอ็กซ์จักริตพนิษฐาติกรรม
อดีตนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทย
ซึ่งมีจำเลยนะครับก็คือนายจิรษักกลิ่นคล้ายเป็นมือปืน

นี่คือแม่ของหมอนิ่มนะฮะ
ก็เป็นแม่ยายของเอ็กซ์จักริตวัยเจ็ดสิบหกปีนะครับ
แพทย์หญิงนิธิวดีผู้เจริญยศหรือหมอนิ่ม

สองคนนี้ในฐานะผู้จ้างวานนะครับ
นายสันติทองเสมหรือทนายอีท
ในฐานะผู้จัดหามือปืนนะครับ
มีนายธวัชชัยเพชรโชธเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ให้กับมือปืน

เป็นจำเลยที่ทำความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน
จ้างวานใช้ยุโยงส่งเสริมให้ฆ่า
มีและพกพาอาวุธปืนและยิงอาวุธปืนในที่ทางสาธารณะ
อุทธรณ์มีคำพิพากษาแก้คำพิพากษาของสารชั้นต้น
ให้ยกฟ้องแพทย์หญิงนิธิวดีจากเดิมที่พิพากษาให้ประหารชีวิต
เนื่องจากหลักฐานยังฟังไม่ได้ว่าเป็นคนจ้างวาน
แต่พยานหลักฐานที่นำสืบมากลับรับฟังได้
เข้ากับบันทึกคำให้การรับสารภาพของนางสุรางที่เป็นแม่
ว่าเป็นผู้จ้างวานให้คนกลางซึ่งตำรวจและอายการกันไว้เป็นพยาน
ติดต่อกับทนายอีท ให้จ้างมือปืน และคนขี่รถจักรยานยนต์ไปฆ่าผู้ตาย
ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คนละ สองแสน บาท
โดยสารพิพากษาให้ประหารชีวิตแม่ของหมอนิ่ม
แต่ว่าให้การเป็นประโยชน์นะครับก็เลยลดโทษให้หนึ่งในสามนะฮะ
ให้เหลือจำคุกตลอดชีวิต โดยให้สาเหตุว่านางสุรางนั้น ค่ะ
มีความโกรธแค้นที่คนตายทำร้ายลูกและหลานจนทำให้แท้งลูก
และเชื่อว่าผู้ตายไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยได้เลยสั่งมือปืนให้มายิง
ส่วนเหตุผลที่สารอุทธรยกฟ้องหมอนิ่มเนี่ยสารท่านบอกว่า
ดูพฤติการแล้วความสัมพันธ์ของหมอนิ่มกับเอ็กซ์จักริดผู้เสียชีวิตเนี่ย ยังมีความรักต่อกัน ครับ
นิ่มกับผู้ตายยังไปมาหาสู่กันมีเพศสัมพันธ์กันยังรักกัน
ตอนติดคุกพาลูกไปหาแล้วก็ไม่มีท่าทีที่โกรธแค้นกัน
ท่านก็บรรยายเหตุผลไว้ชัดเจนนะนะบอกว่าขณะที่นายจักริดถูกยิงแพทย์หญิงทิวดี
ก็เป็นคนไปปั๊มหัวใจใช่ค่ะเพื่อจะยื้อชีวิตนะฮะ
ทีนี้เนี่ยก็เลยกลับกันเลยนะคะ ศาลชั้นต้นเนี่ยยกฟ้องหมอนิ่มภรรยาของเอ็กซ์จักริดอืม ครับ
สารชั้นต้นพิพากษาประหารชีวิตหมอนิ่มแต่ประกันตัวไปล้านหนึ่ง
แล้วก็ยกฟ้องแม่ของหมอนิ่มแต่พอมาอุทธรณ์เนี่ยสารพิพากษากลับเลยค่ะ
ก็คือประหารชีวิตแม่ของหมอนิ่มแต่ว่าลดโทษให้หนึ่งในสามเหลือจำคุกตลอดชีวิต
ส่วนหมอนิ่มเนี่ยยกฟ้องเลยอะ
ส่วนจำเลยคนอื่นนะครับทนายอีทนะฮะคนจัดหามือปืนลงโทษประหารสถานเดียว
นี่ก็เหมือนกับยืนตามสารชั้นต้น ทั้งสองศาลค่ะ
มือปืนคนขี่จักรยานยนต์สารก็ยืนตามสารชั้นต้นนะครับ
ให้จำคุกตลอดชีวิตพร้อมกับให้จำเลยที่หนึ่ง สอง สี่และห้า
ให้ร่วมกันชดใช้เงินสองล้านห้าแสนบาทให้กับครอบครัวของเอ็กซ์จักริดนะครับ
ยกเว้นจำเลยที่สามก็คือหมอนิ่มล่ะค่ะเพราะว่ายกฟ้องไปในชั้นอุทธรณ์ ครับ
ขณะที่ทางทนายความของฝั่งของจำเลยนะครับ
วันนี้ก็เตรียมหลักทรัพย์เป็นเงินสดและหลักทรัพย์อื่น
รวมประมาณหนึ่งล้านบาทมาขอประกันตัวสู้คดีในชั้นศาลดีกานะฮะ
โดยเฉพาะในส่วนของแม่ของหมอนิ่มนะครับ
ซึ่งสารก็ให้ประกันนะครับตีราคาหลักประกันหนึ่งล้านบาท
กำหนดเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศนะครับ
แต่จะได้รับอนุญาตจากศาล
มีรายงานว่าระหว่างอ่านคำพิพากษาสารนะครับ
หมอนิ่มนี่ก็ถึงกับร้องไห้ออกมาเลย
ขณะที่นางสุรางแม่ของหมอนิ่มก็ยืนฟังคำพิพากษา
กว่าสองชั่วโมงด้วยสีหน้าเรียบเฉยนะครับ
ก็ คดีนี้เกิดขึ้น เมื่อ วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ
แล้วสิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าคำพิพากษาสารชั้นต้น
ก็มีมาอย่างที่รายงานให้ท่านทราบเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ค่ะ ทีนี้พอ

พิพากษาของสารอุทธรณ์ออกมาแบบนี้นะคะ
เราก็ต้องตามกันต่อนะคะ
เพราะว่ายังเหลืออีกหนึ่งชั้นศาลก็คือสารดีกา
แนวทางในการสู้คดีของแม่หมอนิ่มจะเป็นอย่างไร
ทางด้านของทนายความของแม่หมอนิ่มนะคะ
บอกว่าเตรียมหลักทรัพย์ในการประกันตัวเอาไว้เป็นหลักล้านบาทนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวรอยื่นขอดีการนะคะ
น่าจะมีการดีกาก็ยังไม่เหน็ดเหนื่อยจากการต่อสู้คดีนะคะ

เดี๋ยวรอดูว่าจะมีแนวทางยังไงต่อไป
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงของทนายความหน่อย
นี่คือทนายความของทางฝั่งหมอนิ่มนะคะ

ทนายชำนาญชาดิตก็บอกกับไทยรัฐทีวีแบบนี้นะคะว่า

ตลอดระยะเวลาในการอ่านคำพิพากษาทนายความก็เล่าให้ฟังว่า

เพื่อยื่นขอประกันตัวแม่หมอนิ่มคือหนึ่งล้านบาทนะคะฟังเสียงทนายความให้ข้อมูลตรงนี้หน่อยค่ะ ก็ก็มีความรู้สึกในส่วนทั้งทั้งดีใจนะครับ
นะฮะในส่วนที่ ศาลพิพากษายกฟ้องนะครับนะฮะแต่อีกส่วนหนึ่งก็ก็ยังมีความทุกข์ใจอยู่บ้างนะครับเพราะว่าของคุณแม่นะครับคุณแม่ในศาลลงโทษก็เป็นเรื่องปกติในส่วนของของคุณหมอเนี่ยนะครับเนื่องจาก ตัวคุณหมอเนี่ยศาลพิพากษายกฟ้องแล้วนะครับ ทางเราก็คงไม่ได้ทำอะไร
นะครับก็เพียงแต่ดูว่าทางโจทย์

ท่านจะ ดีกาไหม
ในส่วนของโจทก์ร่วมจะฎีกาไหม
ถ้าไม่มีดีกาในส่วนของคุณหมอก็คงจบ
แต่ถ้ามีเราก็คงต้องแก้ดีกาไป
ครับ ผลการตัดสินวันนี้คิดว่ามันเป็นผลการตัดสินที่เกินความคาดหมายไหมคะ เอ่อจ
จริงแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต่อสู้มาโดยตลอดนะครับว่าเรา

ปฏิเสธมาตั้งแต่ ชั้นต้นแล้วนะครับว่าไม่ได้เป็นคนทำนะครับ
เขาก็ยังมีความรักความผูกพันกันอยู่
ซึ่งเราก็นำสืบไปตามความเป็นจริงตามนั้น
ซึ่งในคำพิพากษาท่านก็ออกมาเป็นลักษณะในธรรมนองอย่างนั้น
เนี่ยค่ะก็เตรียมที่จะยื่นหลักทรัพย์หนึ่งล้านบาทเพื่อขอประกันตัวแม่ของหมอนิ่มนะคะ
เป็นการประกันตัวระหว่างดีกา
ซึ่งในคำร้องขอประกันตัวเนี่ยก็จะขอความเมตตาจากศาลในประเด็นเกี่ยวกับสุขภาพ
ว่าคุณแม่ของหมอนิ่มเนี่ยอายุมากแล้ว
เนี่ยนะคะสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
สารอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ
ประกันตัวออกมาได้นะคะแต่มีเงื่อนไขก็คือ
เดินทางออกนอกประเทศเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาล
เดี๋ยวหลังจากนี้ทางทนายความบอกว่าในส่วนของฝั่งแม่หมอนิ่มเนี่ย
ถ้าครอบครัวทางฝั่งของนายเอ็กซ์จักริด ไม่ยื่นต่อสู้คดีในชั้นดีกา
ก็จะหมายความว่าคดีนี้สิ้นสุดแล้วนะคะ สิ้นสุดที่ชั้นอุทธรณ์นะคะ
แต่ถ้ามีการสู้คดีก็ต้องไปสู้คดีกันในชั้นศาลดีกาต่อไป
ทีนี้เราก็ต้องไปถามทางฝั่งของคุณเอ็กจักริตว่าทางครอบครัวจะดีกาต่อไหม
หรือว่าพอใจที่คำพิพากษาของศาลที่ชั้นอุทธรณ์แล้ว
คุณระวีการนักข่าวของเราไปคุยกับคุณแม่ของคุณเอ็กซ์จักริดนะคะ
คุณแม่บุญคิดพนิษฐาติกรรม
คุณแม่บอกว่าเห็นด้วยกับคำพิพากษาของสารอุทธรณ์ในวันนี้นะคะ
รับว่าที่ผ่านมาก็สู้คดีมาเหนื่อยอะค่ะ
ตอนนี้ยังให้คำตอบไม่ได้ว่าแม่จะยื่นขอสู้คดีในชั้นดีกาหรือเปล่านะคะ
เห็นด้วยตามที่ศาลตัดสินนะคะ ก็มันมีผลดีต่อหลานสองคน
ก็มีแม่ดูแลได้ดูแลเขานะฮะ แต่เขาก็กำลังโตในขณะเดียวกันก็สงสารคุณยาย
ท่านก็แก่แล้ว แล้วก็ท่านก็มีโรคประจำตัว
และเมื่อเช้าท่านก็มาบอกว่า อะไรอะ สาเกมันหล่นใส่นิ้วท่านแล้วนิ้วหัก

ต้องดามนิ้วอยู่ ก็สงสารท่านนะฮะ

ครอบครัวหรือว่าครอบครัวของคุณแม่ของพี่เอ็กซ์เนี่ยนะคะ
คือจะมีการยื่นฎีกาหรือว่า ต่อสู้คดียังไงไหมคะ?

ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ
แต่เราก็เหนื่อยมามากแล้วก็อยากจะหยุดหยุดอะ
เหนื่อยเหนื่อยเยอะอะเหนื่อยเยอะแล้วก็มันหลายอย่างอะ
เราก็สุขภาพไม่ค่อยดีแล้วด้วย
ก็เดี๋ยวดูก่อนนะคะยังตอบตอนนี้ไม่ได้นะคะ
ทางคุณแม่ของคุณเอ็กจักริตผู้เสียชีวิตก็บอกว่า
เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะว่าจะดีการหรือเปล่า
ถ้าดีกาก็ยังเหลืออีกหนึ่งชั้นศาลก็ดีกาได้
ก็คุณแม่บอกว่าคือช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย
ได้มีโอกาสคุยกับ หมอนิ่ม ภรรยาของคุณเอ็กซักกริตเนี่ยนะคะ
นิ่มเองก็สวัสดีทักทายฝากขนมไปให้หลาน
แล้วก็ชื่นชมว่าหมอนิ่มเนี่ยเลี้ยงดูหลานทั้งสองคนได้ดี
เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาก็ได้ไปฉลองวันเกิดกับหลานทั้งสองคนด้วย
หลานก็มีความสุขดีคุณแม่ของคุณเอ็กซ์จักริดบอกแบบนี้นะคะ
ก็บอกว่าโอโหสิกรรมทำใจได้นานแล้วนะฮะ
ที่เหลือก็ยังเหลือสารดีกานะฮะ
เพราะว่าอย่างแม่ของหมอนิ่มเนี่ยอายุเจ็ดสิบหก
ก็มีคนถามว่าอายุขนาดนี้ติดคุกตลอดชีวิต
จะได้ใช้สิทธิ์ในการที่เป็นผู้ต้องขังที่อายุเกินหรือไม่อย่างไร

อย่างท่านรองธวัชชัยไทยเขียวรองประหลัดกระทรวงยุติธรรมบอกว่า
ก็ต้องไปดูก่อนว่าเขาดีการเนี่ยสารดีกาจะว่ายังไง
แต่ว่าถ้าเอาตามหลักเนี่ยนะผู้ที่เป็นผู้ต้องขังที่อายุแบบชราภาพเนี่ย
เขานับเกินเจ็ดสิบแต่ถ้าจะได้รับการพักโทษ

ในสาม ใช่ค่ะไม่ใช่ว่าพออายุเยอะแล้วไม่ต้องเข้าคุกเลยอะค่ะ ต้องหนึ่งในสาม
ก่อนแล้วถ้าจะได้พักโทษจริง

ไม่ใช่ว่าหนึ่งในสามแล้วเหลือแบบโอ้โหเป็นสิบยี่
สิบปีอย่างนี้แล้วจะได้อันนี้ไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะรอฟังสารดีกาก่อนนะครับ

ท่านผู้ชมครับมาย้อนไปดูหน่อยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กับเอ็กซ์จักริจพนิษฐาติกรรมอดีตนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทย
ถูกคนร้ายยิงจนเสียชีวิตเนี่ยเป็นอย่างไร
เดี๋ยวเราทำเป็นกราฟิกอธิบายภาพให้เห็นชัดนะครับ
คดีนี้เกิดขึ้นช่วงค่ำวันที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ
ชชสเส๒๒๒๓กรุงเทพมหานคร
จากบ้านพักของตัวเองอยู่ที่ซอยรามคำแหง๑๗๑
เพื่อจะไปหาหมอนิ่มที่บ้านพัก

บ้านหมอนิ่มอยู่ที่ซอยรามคำแหง๑๖๐
สำหรับการสืบสวนเพื่อคลี่คลายปมสังหารในคดีนี้ ตำรวจตั้งไว้สี่ประเด็นนะครับในตอนแรกคือปัญหายาเสพติดปัญหาจากวงการพระเครื่องเรื่องความขัดแย้งในสมาคมยิงปืนแล้วก็ปัญหาในครอบครัว
พร้อมกับชี้แจงถึงสาเหตุที่ทำไมถึงไปจุดเกิดเหตุเร็วไปถึงเร็วแค่ห้านาที
ซึ่งตำรวจก็ไม่สงสัยคำให้การของหมอนิ่มนะครับเพราะว่าก็สอดคล้องกับคำให้การของสาวใช้
ถัดมาเพียงสองวันตำรวจได้ตัดประเด็นยาเสพติดพระเครื่องและปัญหาในสมาคมยิงปืนทิ้งหมดเลยนะครับให้น้ำหนักไปที่ปัญหาความขัดแย้งภายในครอบครัวหลังจากพบพิรุธหลายอย่าง
และจากการสอบพยานปากสำคัญให้การว่าก่อนที่เอ็กซ์จักริดจะเสียชีวิตเพียงสี่วัน มีปากเสียงกับหมอนิ่มอย่างรุนแรงและมีการพยายามทำร้ายหมอนิ่ม
ซึ่งหมอนิ่มชี้แจงว่าเป็นเรื่องการหึงหวงที่เกิดจากความเข้าใจผิด แล้วก็ไม่ได้มีการใช้ความรุนแรงกันแต่อย่างใด
ทีนี้ค่ะตำรวจก็เลยเริ่มตั้งข้อสันนิษฐานนะคะ ว่าคนใกล้ตัวหมอนิ่มน่าจะเป็นผู้บงการ เพราะว่าทนกับพฤติกรรมของ เอ็กซ์ ไม่ไหว
แล้วตำรวจก็ไปได้ข้อมูลมาอีกค่ะว่า มือปืนเนี่ยไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์แบบสะกดรอยตามนะ
เป็นลักษณะของเหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณนะคะชี้เป้าชี้จุดส่งสัญญาณกัน
แล้วก็มือปืนก็ลงมือก่อเหตุยิงซึ่งก็จะต้องมีคนในครอบครัวเท่านั้นล่ะ
ที่รู้ความเคลื่อนไหวของเอ็กซ์ค่ะว่าเขาจะไปไหนเดินทางมาตรงนี้ตรงนี้ช่วงเวลานี้อย่างนี้
ตำรวจจับมือปืนได้นะคะนายจิรศักดิ์กลิ่นคล้ายแล้วมือปืนก็รับสารภาพ
ว่าได้รับการว่าจ้างจากทนายอีทค่าจ้างสองแสนบาท
มือปืนเขาแบ่งกับคนขี่รถจักรยานยนต์นะคะแบ่งกับนายธวัชชัยคนละหนึ่งแสนบาทแบ่งกันคนละครึ่งไปกันทั้งคู่ไง
พอก่อเหตุปุ๊บยิงเสร็จแยกย้ายกันหนี
เป็นคนสนิทครอบครัวหมอนิ่มนะคะ
แหม่มสารภาพว่าได้รับจ้าง
จากแม่ของหมอนิ่มและหมอนิ่ม
ในราคาหนึ่งล้านสองแสนบาท

คือเจ๊แหม่มเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่า
ก่อนเกิดเหตุนี้ค่ะสัก สามสี่ เดือน
แม่ของหมอนิ่มไปปรึกษาว่าจะทำยังไงดี
ลูกสาวถูกเอ็กซ์ทำร้ายประจำเลย
ก็เลยพาไปเจอกับทนายอีทเนี่ยค่ะ
ทนายอีทเนี่ยเขาจัดหามือปืนได้

ไปคุยกันที่โรงพยาบาลแอบคุยกัน

ก็เหมือนกับว่าเจ๊แหม่มเป็นทอดแรก
แล้วก็พาทนายอีทมาอีกคนนึง

เป็นลูกค้าร้านเสริมความงามของหมอนิ่ม
แล้วก็มีการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ร่วมกัน

สุดท้ายนะคะ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้า
สารจังหวัดมีนบุรีอนุมัติหมายจับหมอนิ่มนะคะ
และหมายจับแม่ด้วยนะคะในข้อหาร่วมกันจ้างหวานฆ่า
มาอีกวันหนึ่งวันรุ่งขึ้นทั้งคู่ก็เข้ามอบตัวนะคะ
แต่แม่ของหมอนิ่มรับสารภาพเองเลย
บอกว่าตัวเองเป็นคนบงการฆ่าจริง
เพราะว่าแค้นใจที่เอ็กซ์มาทำร้ายหมอนิ่ม

แล้วก็ทำให้หมอนิ่มต้องแท้งลูกด้วย
แม่ก็เลยแค้นใจเป็นคนบงการเป็นคนจ้างวาน
นิ่มไม่เกี่ยวบอกว่าลูกสาวไม่เกี่ยว
คือวันนั้นเนี่ยแม่หมอนิ่มบอกเลยว่า
เหตุการณ์ครั้งนี้หมอนิ่มไม่มีส่วนรู้เห็น

หากรับผิดแทนแม่ได้ก็จะทำ
แต่ไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นคนทำนะ
ที่สุดแล้วก็ตกเป็นจำเลยในคดีทั้งสองคนนะครับ
สำหรับความขัดแย้งในครอบครัวของเอ็กซ์จักริดนั้น
ก็เริ่มเป็นที่รับรู้ต่อสาธารณชนนะครับ
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย
ถ้าย้อนไปวันนั้นแม่ของเอ็กซ์แล้วก็หมอนิ่ม
เดินทางไปแจ้งความตำรวจสนมีนบุรี
ว่าถูกเอ็กซ์จักริดทำร้ายร่างกายแล้วก็ใช้ปืนข่มขู่
หลังจากนั้นเอ็กซ์ก็ถูกตำรวจจับนะ
แล้วก็แจ้งแปดข้อหาก่อนจะได้รับการประกันตัวออกมา
โดยมีเงื่อนไขก็คือห้ามพกปืน

ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ดูเหมือนว่า

เพราะว่าเอ็กซ์จักริดนั้นได้นำดอกไม้
ง้อขอคืนดีไปขอโทษภรรยา
ก็คือหมอนิ่มนะครับโดยวันนั้นเนี่ยมี
คุณปวีนาหงษกุลซึ่งตอนนั้นเป็นรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นกาวใจให้
ก็เป็นคนกลางในการช่วยไกลเกลี่ย
หมอนิ่มเองก็คือวันนั้นก็ยอมให้อภัยนะ
แต่ก็ยังไม่พร้อมจะกลับไปอยู่เป็นครอบครัวด้วยขอ
มารับหมอนิ่มที่บ้านระหว่างทางก็ถูกคนร้ายมายิงเสียชีวิต ค่ะ นี่แหละฮะนี่คือคดีที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ